คุณผู้ชมค่ะวันนี้แม่ชีสันสนีนะคะเปิดใจครั้งแรกหลังจากที่มีกระแสข่าวบอกว่าแม่ชีเนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งเนี่ยนะคะ
โดยแม่ชีบอกว่าเลือกใช้วิธีการรักษาทั้งวิทยาศาสตร์บำบัดแล้วก็ธรรมชาติบำบัดที่สำคัญแม่ชีหรือที่ลูกศิษย์ลูกหาเรียกกันว่าแม่จ๋าเนี่ยนะคะ
บอกว่าสิ่งสำคัญเลยคือต้องคุยกับตัวเองให้มากขึ้นดีกว่าส่งไลน์ไปคุยกับคนอื่นเนี่ยนะคะ
แม่ชีสันสนีเสถียรสุดผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถานนะคะก็ถือว่าครั้งแรกค่ะที่เปิดใจถึงการรักษาโรคมะเร็งในกระเพาะอาหารระยะสุดท้าย
บอกว่ารู้ตัวว่าเป็นมะเร็งในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา มีอาการเจ็บบริเวณหน้าท้อง ผลการตรวจโดยการส่องกล้องของแพทย์ โรงพยาบาลศิริราชเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ ก็พบก้อนเนื้อสองก้อน ขนาดกว่า สิบ เซนติเมตรค่ะ อยู่บริเวณนอกกระเพาะอาหารกระจายทั่วหน้าท้อง แต่ว่าแพทย์บอกว่าไม่สามารถที่จะผ่าตัดได้
เนื่องจากอยู่บริเวณซี่โครง ที่สุดแล้วแม่ชีก็เลยตัดสินใจไม่ใช้วิธีผ่าตัดค่ะ แต่เลือกวิธีรักษามะเร็งในเม็ดเลือดขาว แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตใหม่ ทั้งเรื่องของการกิน ทั้งเรื่องของการนอน ผลพบว่าอาการดีขึ้นตามลำดับ จนล่าสุดนะคะ มิถุนายนที่ผ่านมาไปตรวจอีกครั้ง ผลการตรวจก้อนเนื้อก็ลดลงเหลือเพียงประมาณ สาม เซนติเมตรเท่านั้น แม่ชีสันสนีนะคะ ยอมรับบอกว่าหลังเลือกใช้วิ

ดูแลกันอย่างต่อเนื่อง หลังจากนี้แม่ชีสันสนีก็บอกว่าจะเก็บบันทึกช่วงเวลาของการรักษาตัวเอง แล้วก็จะถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยผ่านหนังสือเพื่อส่งกำลังใจให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งทุกคน เบื้องต้นคาดว่าหนังสือจะสามารถรวมเล่มประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ